อีกหนึ่งเรื่องอันนี้กล้องฟรุ้งฟริ้ง
เป็นเทรนด์ที่สาวนิยมกันนะตอนนี้นะคะ

ที่มีความคล้ายกับกล้องฟรุ้งฟริ้งนะคะ

เขาเรียกว่าโดนทั้งคนที่เป็นลูกค้า

แล้วก็นักศึกษาหลายคนนะคะ
ที่ถูกตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวแม่เนี่ยเป็น
ถูกหลอกให้เป็นตัวแทนจำหน่ายของกล้องฟรุ้งฟริ้งนะคะ
มูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยสิบล้านเลยทีเดียวค่ะ
กรณีนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ

เขาชูจุดขายอยู่ที่ราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดมากๆ

แล้วก็โอนเงินมาให้กว่าสิบล้านบาทนะคะ
คือมีตัวแม่เนี่ยเป็นร้านหลักแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายอีกเยอะเลย

ถึงเวลากำหนดรับของเนี่ยลูกค้ากลับไม่ได้สินค้า
ทำให้นักศึกษาสาวเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะ
ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ก็ออกมายอมรับบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้น
ไม่สามารถใช้กฎหมายทางการค้าดำเนินการค้ากับดำเนินการกับร้านค้าออนไลน์ได้นะคะ
เนื่องจากร้านค้าเหล่านี้ไม่ได้จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์
แต่ก็ถือว่ามีความผิดฐานช่อกงประชาชน
แล้วก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
แล้วก็เป็นคดีอาญาด้วยนะคะมีโทษจำคุก สามถึงห้า ปี
แล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทค่ะ
สำหรับซื้อของที่เป็นเว็บไซต์เนี่ย
ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ที่มีตัวตนอยู่จริง
แล้วก็ได้รับการคุ้มครองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินไปแล้วแต่ไม่ได้รับสินค้า
หรือได้รับสินค้าไม่ตรงกับคำสั่งซื้อ
รวมทั้งไม่เปิดเผยข้อมูลในการทำธุรกรรมเป็นต้นนะคะ
เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงพาณิชย์จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ ร้านค้าเรียบร้อยนะคะ
ก็เป็นมาตรการในการช่วยนี่แหละว่าสแกนเบื้องต้น
อันนี้เป็นสเต็ปเบื้องต้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าอย่างข่าวนี้เนี่ย
พันตำรวจโทวัชรพันธ์สิริภาคนะคะ รองผู้กำกับการสอง
บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็บอกว่าร้านค้าออนไลน์ที่หลอกขายกล้องฟรุ้งฟริ้งเนี่ย
สามารถลดราคาให้ต่ำลงได้ไม่ใช่เพราะว่ารู้จักกับผู้ผลิต
หรือว่าได้ราคาพิเศษจากโรงงานนะคะ แต่ว่าซื้อจากร้านขายกล้องทั่วไปเนี่ย
ราคาปกติเอามาหลอกก่อนแล้วมาลดราคาเองเหมือนกัน
หั่นเข้าเนื้อตัวเองเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยติดแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ
แต่ว่าหลังจากมีการสั่งซื้อมาเป็นจำนวนมากเนี่ย
รับเงินเยอะปุ๊บก็จะปิดหน้าเพจหนีไป
ลดราคาให้ในช่วงแรกให้ลูกค้าตายใจเท่านั้นนะคะ
เรื่องนี้จริงน่าจะต้องมีการขยายกันต่อนะคะ
เดี๋ยวจะมาเล่ากันต่อ
ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อเคารพธงชาติกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ
เรื่องราวของกล้องฟรุ้งฟริ้งเนี่ยจริงต้องบอกคุณผู้ชมว่า

แล้วคนก็อยากจะซื้อกันยิ่งมาหันราคาเนี่ย
คือราคาตลาดมันอยู่ประมาณสัก หมื่นเก้าพัน
ใช่กำลังจะบอกว่าเมื่อสักครู่ที่เห็นโชว์ในเพจเนี่ย

ถูกมากถูกเกินความเป็นจริงมี ถูกสุดเนี่ย หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเออเป็นไปไม่ได้อะ
ใช่เคยเห็นถูกที่สุดที่เป็นของจริง
และได้ของจริงยังอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน กว่าเลย ใช่ คือจริงๆอะถ้าไปซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ราคาสม
ไม่ได้บวกเพิ่มมันก็จะอยู่ประมาณหมื่นหกใกล้ๆหมื่นเจ็ด เอ๊ะอันนี้อันนี้
ที่พี่มิ้วมีป่ะ อ๋อเหรอพี่มิ้วมีใช่ไหม ใช่
ซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหน มีมี ฝากผู้ประกาศเรานี่แหละที่น้องเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นน้องดาวอะคุณสุภัสราเนี่ย อันนั้นอันนั้นรู้จักหน้าค่า
ตากันฝากซื้อเชื่อใจได้ ค่ะ เข็มมาสอนแล้วไปมา สิบเอ็ด วัน เอากล้อง ไปไหมคะ ใช่ แต่ยังไม่เคย ถ่ายเลย เชื่อใจ ได้ ยังไม่เคย พี่มิ วเออ เอากล้องเพื่อน เอา กล้องเพื่อนถ่าย
เป็นคนดีนะคะ เอ อนะคะ ดิฉันเอ๊ะอ๋อดิฉันมีนี่ ลืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะบอกว่ามันมันค่อนข้างเชื่อถือยากคือคือ
ร้านนี้เขาไปอ้างกับทั้งตัวแทนจำหน่ายที่โดนหลอกมา

ไทยรัฐออนไลน์ก็มีสัมภาษณ์มีคอลัมน์คนแชร์เยอะนะคะ

ใช่คือเขาบอกว่าแบบมีความรู้สึกอยากตายเลยทีเดียว
เพราะว่าคือโดนกดดันคือมีลูกค้าที่ไม่ได้กล้องเนี่ยไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ กล้อง
แล้วก็ผ่านไปตอนแรกเดือนแรกเข้าใจได้

แต่บางคนก็แบบมากดดันข่มขู่จะต้องตามให้รู้ว่าน้องอยู่มหาวิทยาลัยอะไร
น้องบอกว่าคือไม่ไหวอีกต่อไปคุณแม่น้องก็เหมือนกัน
คือน้องก็เป็นเหมือนแค่ติดต่อโอนเงินมา
เงินก็ไม่ได้เข้าน้องถูกไหมก็เข้าไปที่ตัวแม่
คือต้องบอกว่าเซตเซตแรกก่อนเซตแรกแบบร้านเขาให้จริง
คือคือบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้โดนหลอกแบบง่ายนะคะ
คือร้านค้านี้เนี่ยมีการโพสต์ภาพโพสต์รีวิว
แล้วก็มีการเอาแบบบัตรประชาชนของตัวเองมาโพสต์หน้าร้าน

ล็อตแรกประมาณแบบสักก่อนล็อตที่สิบเนี่ย

ขายราคาถูกได้แบบนี้จริงแล้วก็ส่งต่อไป
ลูกค้าได้รับสินค้ามีการรีวิวแล้วก็ราคานี้
ซึ่งก็อย่างที่คุณตำรวจบอกเหมือนกัน
ว่าวิธีการนี้ก็คือหลอกให้ลูกค้าตายใจหั่นราคาไปก่อน
แล้วพอได้แบบจำนวนเงินเยอะมากก็ปิดร้านตู้มหนีทีเดียว

เขาอ้างว่าร้านรู้จักกับโรงงานผลิตกล้อง
ก็เลยได้ราคาพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นไปได้ยากมากๆ
แถมเลนส์ด้วยนะได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ
ราคาประมาณ หมื่นแปดพันเก้าร้อย ราคากลางปกติ

คือเป็นแบบนี้ค่ะเลยถูกหลอกกัน
แต่ว่าแบบต้องบอกว่า template อะไรคือเอาใจผู้หญิงจริงๆ
คือรู้แบบเหมือนรู้จุดอ่อนพวกเรา

เพราะฉะนั้นต้องดูอะไรที่เป็นความน่าเชื่อถือ

จะซื้อของต้องเช็คเจ้าของก่อนว่าเจ้าของร้าน

ถูกต้องแต่ว่าระหว่างนี้ก็ถ้าร้านที่แบบ

ไซต์ก็มีเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือหลากหลายเว็บนะคะ

ก็ผู้เข้าชมหกล้านสองแสนครั้งค่ะ

ตอนนั้นก็มียอดเข้าชมหนึ่งล้านหกแสนครั้งค่ะ
การันตีด้วยรางวัลสุดยอดร้านค้าออนไลน์ของปีนี้
ก็เป็นเว็บไซต์สาวนี่แหละจริงเงินสะพัดเยอะเหมือนกัน
ส่วนออก ถูกสะพัดออก
ดิฉันก็เข้านะบางทีเขาชอบส่งอีเมลมา
มีโปรโมชั่นอันนั้นอันนี้มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องแตะเข้าไปดู

รับรองว่าเสียเวลาอีกนานเลยทีเดียว
ตัวไม่ขึ้นโงหน้าไม่ขึ้นเลยค่ะพูดจริง
เก็บตังค์ใช้หนี้ไปเที่ยวก่อนปะล่ะ